คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะฮะมีภาพปรากฏออกมานะครับ
บอกว่าทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะตอนที่มีการ สั่งงานใช่ไหม
ถามความคืบหน้าจากข้าราชการที่นั่งอยู่ข้างกันแล้วก็อาจจะแสดงอารมณ์ฉุนเฉียว
แล้วก็มารู้ว่าเป็นเรื่องของปัญหาของหมูเถื่อนเนี่ยนะครับ
ล่าสุดนั้นทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะฮะ รัฐมนตรีเนี่ยมาจากภาพนี้ คุณผู้ชมครับ อ่าเนี่ยอันเนี้ยใช่ไหมคะ
คือก่อนที่นายกนั้นจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกานี่คือที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
คือล่าสุดเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสนั้นชี้แจงนะครับบอกว่ากระทรวงเกษตรรู้ขอบเขตหน้าที่ของตัวเองนะฮะ
ยืนยันว่าจะปราบหมูเถื่อนให้หมดให้ดูภาพนี้ก่อนคุณผู้ชมครับ
มันมีบางจังหวะที่ทางนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับเนี่ยเรียกประชุม เนี่ยตอนจังหวะนี้แหละที่กำลังแบบฉุนเฉียวเลยนะครับ
หันไปพูดกับทางอธิบดีกรมปศุสัตว์ครับเรื่องของปัญหาหมูเถื่อน
นายกนั้นก็แสดงสีหน้าชัดเจนนะครับ อ่าเนี่ยคลิปของเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมครับวันนี้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
บอกว่านายกประสานมายังตนครับบอกว่าอยากพบกับอธิบดีกรมปศุสัตว์
เพราะเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่มีหน้าที่ปราบปรามสินค้าภาคการเกษตรที่ผิดกฎหมายนะครับ
ร้อยเอกธรรมนัฐชี้แจงบอกว่ากระทรวงเกษตรมีหน้าที่ตรวจสอบครับ
แต่ไม่มีอำนาจจับกลุ่มที่ผ่านมาก็ดำเนินการไปแล้วหลายคดีนะครับ
แต่ว่าการขยายผลไปยังผู้อยู่เบื้องหลังยังไม่คืบหน้า
ในสมัยของตนนะครับวันนี้ได้ลงนามหนังสือคำสั่ง
ส่งไปยังอธิบดีครับแล้วก็ทุกกลุ่มที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการปราบปรามสินค้าการเกษตรที่ผิดกฎหมายให้เร่งดำเนินการนะครับ
ซึ่งต้นทางนั้นอยู่ที่ด่านชายแดนต่างๆขณะที่ห้องเย็น
ซึ่งมันกระจายเนี่ยแบบนี้ใช่ไหมทั่วประเทศเนี่ยเป็นเรื่องของปลายทางนะครับ
ยืนยันว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รู้ขอบเขตหน้าที่ของตัวเอง
ตอนนี้มีการตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษครับซึ่งไม่มีใครรู้
เพราะฉะนั้นขอเตือนไปยังข้าราชการในแต่ละพื้นที่นะครับ
ว่าอย่าพลาดนะ หากพลาดไปเนี่ยอนาคตทางราชการนั้นอาจจะดับได้ครับ
ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
กรมปศุสัตว์เนี่ยเรามีหน้าที่อะไรเราทราบอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็เอาจริงจังและณเวลานี้นะครับผมได้จัดตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษของผมเอง

ผมใช้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
ตำรวจและฝ่ายความมั่นคง นะครับ
ดังนั้นเตือนไปยังนะครับ พี่น้องราชการที่อยู่แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัด
ท่านอย่าพลาดท่านพลาดอนาคตทางการราชการท่านอาจจะดับไปได้
งานใส่ใจในหน้าที่นะครับผมได้กำ กำชับไปยังอธิบดีแต่ละกรมเรียบร้อยหมดแล้ว